และตั้งแต่มีการระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะครับ
รัฐบาลก็สั่งปิดห้างสรรพสินค้าเพื่อระงับ
ยั้งการระบาดของโรคนี้ส่งผลกระทบให้ผู้ค้าจำนวนมากนะครับ
มีผลกระทบกับเรื่องของรายได้
โดยเฉพาะผู้ค้าย่านประตูน้ำนะครับ
มีการเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเป็นตัวกลางในการเจรจากับห้าง
เพื่อลดหรือว่างดการจ่ายค่าเช่า

แต่ว่ายังคงต้องจ่ายค่าเช่ากันต่อไปครับ

ร้องเรียนเรื่องของการขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากรัฐบาล
ประชาชนก็ไปกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดทีเดียวครับ
ประชาสัมพันธ์คลาคล่ำไปด้วยประชาชนที่มารอยื่นร้องทุกข์ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ตีสี่แม้เจ้าหน้าที่จะตั้งโต๊ะรับเรื่องในเวลา แปดนาฬิกา เพราะหลายคนไม่ทราบว่ามีการขยายเวลาไปจนถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้แต่เปลี่ยนสถานที่จากกรมประชาสัมพันธ์ย่านอารีเป็นสำนักงานธนาคารของรัฐสามแห่งทั่วประเทศ
คือธนาคารออมสินกรุงไทยและทกศ.
มีมาตรการอย่างนี้ เราก็ยังอยู่ได้ บรรยากาศที่ร้อนระอุท่ามกลางคนหลายพันคน

จนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยปฐมพยาบาล

ประสบปัญหาทั้งเธอและสามี
เช่ารถมาขับแต่กลับไม่มีรายได้
นำซ้ำทั้งคู่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เพราะระบบยืนยันว่ายังอยู่ในประกันสังคม
ทั้งที่ลาออกจากงานมาหลายเดือนแล้ว
ยี่สิบแปดแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าหนูว่าไม่มีสิทธิ์แล้วหนูก็มาทบทวนอีกพอทบทวนอีกหนูก็มาขอเขาอย่างนี้แหละแล้วเขาก็บอกว่าให้รอนะรอแล้วเมื่อวานเนี้ยมันเด้งครับ
ขณะที่ตัวแทนกลุ่มผู้ค้าย่านประตูน้ำ
เข้ายื่นหนังสือต่อนายลวรนแสงสนิท
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ในฐานะโฆษกระทรวงการคลัง
เรียกร้องให้ภาครัฐเป็นสื่อกลางเจรจากับห้างสรรพสินค้า
ช่วยลดค่าเช่าพื้นที่ลงร้อยละแปดสิบเป็นเวลาหกเดือน
งดเก็บค่าเช่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น
หลังกระทบหนักจากคำสั่งปิดห้างสรรพสินค้า
ส่วนที่รัฐบาลคลายล็อกให้เปิดห้างสรรพสินค้าได้นั้น
ก็เชื่อว่าจะมีคนมาใช้จ่ายเพียงร้อยละสิบ

ส่วนคนไทยยังกลัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ขณะที่โฆษกระทรวงการคลังระบุ

กลุ่มแรกกว่าล้านคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ
ซึ่งกระทรวงจะหามาตรการดูแลที่เหมาะสมต่อไป
กลุ่มสองเป็นกรณีบัญชีไม่ตรง
ทำให้ไม่สามารถโอนเงินได้
แต่คาดว่าจะสามารถโอนเงินได้เสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า
และกลุ่มสุดท้ายคือคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์
เพราะเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร
แต่ได้รับข้อความว่าได้สิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ซึ่งเกิดจากฐานข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
จากการปรับปรุงการขึ้นทะเบียนเกษตรกร

ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบคัดกรอง
กับฐานข้อมูลชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ส่วนบรรยากาศบริเวณด้านหน้าสำนักงานธนาคาร
เพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรทุกจังหวัด
มีเกษตรกรจำนวนมากมารอรับบัตรคิว
รับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทงวดแรก
ซึ่งวันนี้วันแรกก็เป็นไปอย่างคึกคัก
เพราะเงินจำนวนนี้ต่อชีวิตพวกเขาได้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน